จังหวัดชนบุรีนะคะผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
แจ้งตำรวจนะคะบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งเขาชกท้องหนู
แล้วเขาจับหัวหนูเนี่ยโขกกับผนังห้อง
ตำรวจถามว่าทำไมล่ะก็ต้องสืบสาวราวเรื่อง
เขาบอกว่าคือเขานัดกับผู้ชายคนนี้มามีสัมพันธ์กัน

คือทานโทษมันมีเพศสัมพันธ์กัน อ่ามันมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยนะ
แต่ว่าพอผู้ชายทานโทษนะคะพอผู้ชายปลดเปลื้องเสื้อผ้าออกมา
เธอตกใจเพราะว่าผู้ชายคนนี้ฝังมุกที่อวัยวะเพศสองเม็ด
เธอก็เลยปฏิเสธที่จะร่วมหลับนอนผู้ชายก็เลยทำร้ายร่างกายเธอ

เห็นอวัยวะเพศของนายเจฝังมุกสองเมตร
ก็เลยปฏิเสธร่วมหลับนอนด้วยทำให้ฝ่ายชายตอนนั้น
มีอารมณ์แล้วไม่พอใจเพราะว่าอารมณ์ค้าง

แล้วก็จับหัวนางสาวนกโขกกับผนังห้อง
จนบวมปูดเลยเอาฟังเสียงนางสาวนก

บอกว่ามันขายผงขาวจะอยู่กับมันไหม

แล้วมันไม่ยอมอะ แล้วมันก็ทำร้ายหนูบีบคอหนู
แล้วก็ต่อยท้องเนี่ยหัวหนูปูดมาเลยเนี่ย
จับหัวหนูโขกผนังหนูก็เลยเรียกความลงมาช่วย

ตามตัวลงมาแล้วนางนกซึ่งรออยู่ด้านล่าง
เห็นนายเจปุ๊บ พุ่งเข้าใส่เลยค่ะด้วยความโกรธเนี่ย
พุ่งเข้าใส่เลยตบเข้าไปหนึ่งทีพัวแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจสพเมืองพัทยาค่ะหลังจากเนี่ยนะคะ
หลังจากที่เข้าไปดูสถานการณ์แล้วก็นำคู่กรณีทั้งสองคนเลย
ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาในเจ
ก็คือทำร้ายร่างกายหลังจากนั้นนำตัวในเจ
ไปตรวจสารเสพติดในร่างกายปรากฏว่าพบด้วยนะคะ
โดนไปอีกหนึ่งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการเสพยาเสพติดค่ะ